สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
วันหยุดแบบนี้ค่ะอัปเดตข่าวบันเทิงกับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ
ใช่ค่ะมากันที่ข่าวแรกก็ต้องเขินกันจนแก้มแดงเลยนะคะ
สำหรับเรื่องราวของสาวยายาแล้วก็พี่ณเดชน์ที่วันก่อน
พี่สื่อมวลชนถามถึงความสัมพันธ์ของคู่นี้แล้วก็ความรู้สึกที่มีต่อกันณเดชน์เนี่ยตอบไป
แล้วหลายคนคงได้ยินไปแล้วนะคะว่าบอกรักกลางวงสื่อมวลชนกันเลยทีเดียวมาเจอกันอีกครั้ง
ค่ะในงานอีเวนต์ล่าสุดก็เลยต้องแอบถามน้องยาย่าหน่อยละกันว่าความรู้สึกวันนั้นเนี่ยมันพีคแค่ไหนรู้สึกยังไงบ้างนะคะรวมไปถึงต้องมาเคลียร์ประเด็น
ข่าวที่หนุ่มนักกีฬาฟันดาบที่ก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าหนุ่มคน นี้แหละมาเป็นมือที่สามนะคะ ถูกพูดถึงไม่แพ้กันเลยนะถือว่าตรงชัดจัดว่าแรงเหมือนกันซึ่งยาย่าก็บอกมาเหมือนกันว่าฝ่ายนั้นเนี่ยควรจะออกมาพูดอะไรบ้างค่ะคุณอืม
เพราะว่าเธอเองเป็นผู้หญิงเธอก็เสียหายเหมือนกันค่ะ
ก็ช็อกพอกับทุกคนตรงนี้เหมือนกันเนี่ยแหละค่ะ

รู้สึกว่าหนูหายใจเข้าหายใจออกแรงไปนิดนึง

ก็หิ้วกันไปทั้งห้างเลยค่ะ
หนูแค่เห็นว่าแบบแฮชแท็กผมก็รักเขาอะแค่นั้นนะคะ ใช่คนคนมีแต่คนถาม

มันก็เลยแบบเอ๊ะทำไมนะ

ออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันอึดอัดใจไหมที่เขาไม่ยอมพูดสักทีมันจบจบทีเดียว

ถึงว่ายังไงยายาก็แอบติดตามอยู่เหมือนกันนะคะ
กับเรื่องแฮสแท็กผมก็รักเขา
ส่วนที่สาวยายาติดอันดับต้นของนักแสดงที่สวยที่สุดในโลกค่ะ
เธอบอกว่างงแต่ยังไงก็ปลื้มใจอยู่ดีค่ะ
โอ้โหใครชมว่าสวยก็ภูมิใจทั้งนั้นนะคะ
ก็งงอยู่ค่ะว่าเขาได้ยินชื่อเรามาจากไหนอะไรอย่างนี้
ก็รู้สึกดีค่ะจริงผู้หญิงไทยเขาสวยกันมากจริง
ก็ดีใจที่คนเริ่มสนใจพวกเรามากขึ้นค่ะ
อาจจะเพราะว่าเพราะว่าเขาเห็นมากขึ้นค่ะ
เพราะว่าจริงเมืองไทยเขาก็
เขายังไม่เข้าถึงตลาดของเราเท่าไหร่ค่ะ
ก็หนูถือว่าหนูว่าโชคดีที่ได้ทำงานกับเมืองนอกแล้วเขาเห็นกันค่ะ
เชื่อว่าหลายคนคงได้เห็นผลงานของยายาอยู่แล้วทั้งในประเทศ

ไม่ต้องถ่อมตัวค่ะยายายาย่ามีความสวยแล้วก็มีความเก่งนะคะ

จะบอกว่าผู้หญิงไทยนะคะดาราไทยหลายคนก็ติดโผความสวยระดับโลกเหมือนกันนะคะไมดาวิก
ใหม่ดาวิกาเนี่ยค่ะก็ติดท็อปเทนมาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ก็สวยจริงเลยนะคะ